ลือกันนักกันหนาพูดกันไปว่า
บอยกับมากกี้เนี่ยมึนตึงใส่กันตั้งแต่มากกี้
ทายาทของคุณสุธิเกียจเนี่ยนะคะ

แล้วก็มากกี้ลงรูปคู่กันนานแสนนาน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

หนุ่มบอยนะคะนี่ลงใหม่เลยวันนี้ค่ะฮือฮากันเลยขาจิ้นฟินกันไปเลยนะคะ
จัดรูปคู่สไตล์เกลียนให้แฟนคลับระดับสิบส่งเสียงเชียร์อยากให้กลับมาจิ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับบนคิดถึงกันเป็นแถวภรรยาหลังนี้มากกี้ประกาศคบกับหวานใจป๊อกไฮโซภัสสรกรเนี่ยนะคะ
ความสัมพันธ์กับคุณบอยดูเหมือนจะห่างเหินกันไป วันนี้มีภาพคู่แบบเกรียนค่ะ เต็มเหนียวเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะจะมาบอกว่าไม่สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนเลยเนี่ยไม่ใช่นะคะเขายังสนิทกันอยู่
ไม่ต้องไปลือเลยนะคะว่าหนุ่มป๊อกนั่นอะไรหงหวงอะไรเนี่ยเขาถ่ายรูปให้ดูแล้ว
ล่าสุดหนุ่มบอยเลยลงภาพฮานี้ให้พวกเราดูนะสยบข่าวให้แฟนคลับได้หายคิดถึง
และงานนี้โดนกระหน่ำด้วยคอมเมนต์ทุกคนที่ยังรออยู่แฟนคลับคู่นี้คู่จิ้นเนี่ย
ให้ทุกคนกลับมาจิ้นกันต่อและอยากให้ร่วมงานกันอยากให้มีละครคู่กัน
แล้วเขาจะมีละครคู่กันไหมพี่ ยังใช่ไหม ตอนนี้เท่าที่ทราบไม่มีค่ะ
เท่าที่ทราบนะพี่ก็ไม่รู้ลึกมากมายเนี่ยเนี่ยแฟนคลับฟินมากเข้าไปเม้นต์กันแบบถล่มทลาย
ทั้งคู่ยังเป็นสองแสบสุดเกลียนกันอยู่นะคะเป็นคู่ที่ตลกอะเวลาเล่นด้วยกัน
ชอบชอบน่ารักยังเป็นพี่น้องร่วมวงการกันอยู่นะคะ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะจ๊ะแต่ธุรกิจไม่ได้ทำด้วยกันนะจ๊ะนะจ๊ะ